สวัสดีค่ะ

มามา สวัสดีครับ

เปิดเขาต้องมี สองวันปิดเลยอย่างนี้
แล้ววิ่งขึ้นมาตลอด ฮะเนาะ
อย่างแรกพายุมาตามนัดจริง
หมาอ้อนคือกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศ

บอกว่าร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือ

เข้าสู่พายุโซนร้อนกำลังแรง
หมาอ้อน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกคลุมทะเลอันดามันก็ทำให้ประเทศไทยตอนบน
มีฝนตกเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักมากบางแห่ง
รวมถึงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วย
ถ้าที่จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่กันในภาคเหนือนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ซึ่งพายุโซนร้อนกำลังแรงหมาอ้อนเนี่ยค่ะ
เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองเหมาหมิงมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนแล้ว
แล้วก็ห่อมความกดอากาศอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับนะคะ
โดยพายุนี้เขาบอกว่าไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะคะ
สำหรับภาคเหนือเนี่ยมีฝนตกหนักบางแห่ง
บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพยาวน่านแพร่
ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก แล้วก็เพชรบูรณ์
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมีฝนตกหนักบางแห่งที่จังหวัดเลย
หนองคายนะคะหนองบัวลำพูบึงกาลอุดรธานี
สกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาลสิน
มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญ
นครราชศรีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานี
ภาคกลางค่ะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์นะคะ
อุทัยธานีชัยนาฏสิงห์บุรีอ่างทอง
ลบบุรีราชบุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีฝนตกหนักบางแห่ง
บริเวณจังหวัดนครนายกนครนายก
เช้ามืดที่ผ่านมาน้ำป่ามาเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายลงไปได้แล้วค่ะ
แล้วก็จะมีปราจีนบุรีสะแก้วฉะเชิงเซา
ชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ส่วนมากก็จะเป็นบริเวณจังหวัดสุราธานี
นครศรีธรรมราชพัทธลุง สงขาปัตตานียะลา
แล้วก็นราธิวาสภาคใต้ฝั่งตะวันตก

ก็จะมีพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูน
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

น้ำท่วมในหลายพื้นที่เลยค่ะ
อุบลราชธานีลำปางนครนายก
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่อง

เนื่องมาจากอิทธิพลของพายุหมาอ้อนนี่แหละค่ะ
ก็ส่งผลทำให้เกิดน้ำป่าทะลักลงมาจากเขาสูง
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดอยพระบาท
แล้วก็ไหลหลากเข้าท่วมโรงพยาบาลแจ้ห่มนะคะ
ซึ่งเป็นพื้นที่อำเภอทางตอนบนของจังหวัด
กระแสน้ำป่าเนี่ยสีขุ่นเข้ม
แล้วก็ไหลหลากเชี่ยวเข้ามาผ่านตัวอาคารโรงพยาบาลเลยค่ะ

โดยระดับน้ำป่าที่หลากลงมาเนี่ยสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะ
เนื่องจากว่าในพื้นที่ตำบลวิเชษนครอำเภอแจ้ห่ม

วัดได้กว่า หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ มิลลิเมตร
จึงส่งผลให้เกิดน้ำป่าทะลักลงจากเขาลงมาอย่างนี้ค่ะ
แล้วไหลเข้าท่วมโรงพยาบาลแจ้ห่มนะ
อันนี้เรียกว่าเป็นภัยธรรมชาติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ
ทั้งนี้หลังจากฝนหยุดตกกระแสน้ำป่าก็ค่อยลดลง
สำหรับเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
ส่วนในเขตพื้นที่ตัวเมืองลำปางก็เกิดน้ำท่วมขังอยู่หลายจุด
วันนี้ต้องนำเสนอข่าวท่วมหน่อยเพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยหนักแล้วจริง
แม่น้ำโขงอะก็ฉันโทรไปถามเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกพี่มด อืมถามคนที่อยู่แม่น้ำโขงว่าเป็นยังไงกันบ้าง ถามแม่น้ำโขงเหรอ
เขาบอกพี่หนักจริงจริง คือน้ำขึ้นเยอะ น้ำขึ้นเยอะ
แต่ก็คือเขาก็แบบว่าเตรียมตัวกันไว้ระดับหนึ่งเพราะ
มันไม่ได้แบบมาพรวดเดียวจะค่อยขึ้นค่อยขึ้น
แต่ก็ต้องดูเนี่ยว่าพายุที่เข้ามาเนี่ย

เพราะพายุหมาออนนี่มาจากทางฟิลิปปินส์
แล้วก็ไปขึ้นฝั่งทางจีน

ผลจากเวียดนามปุ๊บมันก็จะทะลุลาว ลาว
ไม่แต่ตอนนี้น้ำที่เหนือเหมือนปีนั้นเลยอะ

เหมือนน่าจับตามอง
แต่คือเอาละรู้ว่าน้ำเหนือลงมาเรา
การการเดินทางของน้ำจะเดินสูงลงต่ำอยู่แล้วถูกต้องไหม
ถ้าสมมุติมันไหลลงแบบว่าปิงวันยมน่านอะ

แม่น้ำเจ้าพญาประกอบไปด้วยน้ำแม่น้ำปิง
แม่น้ำวังแม่น้ำยมแม่น้ำน่าน
ถ้ามันระบายลงทันก็โอเคปลอดภัยกรุงเทพ
แต่ถ้ามันเอ่อล้นตามบ้านเรือนประชาชนแล้วมาเรื่อยก็เตรียมเก็บของกรุงเทพ

อายุทยามันเป็นพื้นรัฐมหาที่ที่เมื่อวานเราพูดกันไปอะตามอำเภอเหล่านั้นเป็นเมื่อก่อนแต่ก่อนแต่ไร
เขาว่าอย่างนั้น มันคือพื้นที่รับน้ำอยู่แล้ว
แล้วก็เมื่อมันมีน้ำท่วมหรือโอเคระดับน้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นตรงนั้นมันไว้สำหรับรับน้ำ
ซึ่งชาวบ้านอะเขาก็รู้กันนะว่ามันเป็นช่วงน้ำขึ้นน้ำลง อะไรอย่างเงี้ย เขา รู้กันตรงนั้นอะเขาจะไม่ค่อยตกใจแต่เขาลำบาก เวลามีหน้าน้ำตรง นี้
เขาลำบากกันพอสมควรแต่วันนี้ถ้าจะดูว่าไอ้เกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะ อืม
เขาบอกว่าให้ดูว่าถ้าน้ำมันระบายลงแบบว่าตามตามแม่น้ำสายย่อย ทัน โอเค ละมันก็ไม่ไม่หนักใช่ไหมสายเล็กสาย น้อย อืม อืม
แต่ถ้าสมมุติมันระบายไม่ทันแล้วมันไหลมาจากอะสมมุติสุโขทัยสุโขทัยมา พิษณุโลกใช่ไหมนคร
จากนครสวรรค์ค่อยไล่ลงมาเนี่ยก็ต้องดูตั้งแต่นครสวรรค์นะฮะว่ามันจะมาหรือเปล่า นั่นแหละ
แต่สิ่งหนึ่งคือตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาความไม่เหมือนคือเราระบายน้ำพร่องน้ำออกมาเรื่อย
เราต้องนำมาเลือกว่าปีนี้มันด้วยสถานการณ์ของเราเป็นลานีย่าไม่ใช่เอลนิโย
เพราะฉะนั้นลานีย่าเนี่ยตลอดเวลามันก็มีฝนตกตลอดไง

ก็ รอเกอร์ แต่ขนาดเดียวกันวันนี้อีกหนึ่งคนที่รักษาการนายกรัฐมนตรี นะฮะ
ยี่สิบเก้า สิงหาคมถือว่าเป็นวันแรกของการรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับ
ที่ห้องสีเขียวตึกไทยคู่ฟ้านะครับมีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจเนี่ย
โดยมีวาระการประชุมประกอบไปด้วยวาระที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญ
ในแวดวงตำรวจเนี่ยนะฮะก็คือเกี่ยวกับการโยกย้าย
ซึ่งเขาบอกวันนี้น่าจับตามองเพราะว่าอืม
ตำรวจระดับบิ๊กบิ๊กทั้งหลายวันนี้แหละการประชุมครั้งเนี้ย
แต่ก็ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนเปลี่ยนนายกประยุทธ์เนี่ย
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นคนที่นั่งหัวโต๊ะก็คือ
รักษาการประวิตรวงสุวรรณ นะฮะเขามีวาระที่สองนี่คือ
รับรองรายงานประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจครั้งที่เจ็ดเนี่ย
โดยวาระที่สามเนี่ยเรื่องที่เสนอคือรายงานการดำเนินการของอนุกรรมการข้าราชการตำรวจวินัย
คณะกรรมการข้าราชการมอบหมายให้ทำการแทนแล้วก็มีการรายงานดำเนินการนะครับ
เกี่ยวกับตำรวจทั้งหลายเนี่ยที่ทำการแทนทั้งหลายเนี่ยแหละแล้วก็รายงานดำเนินการของตำรวจที่มอบหมายให้ทำการแทนเนี่ยนะฮะ
ซึ่งวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลคนที่นั่งหัวโต๊ะก็คือ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่จับตามองกันวันนี้
ที่แจกแม่ที่บอกพี่พี่ประวิทย์ดีที่สุดอะ
วันนี้เล่มสีฟ้า ไม่ได้ไหม ไม่ได้สิ
วันนี้ทำไมเขาถึงจับตามองอันนี้รู้ป่ะ
เพราะว่าเนี่ยการประชุมครั้งนี้เพราะอยากจะรู้ว่าใครจะเป็นผอบอตร.
วันนี้จะมีการประชุมหัวโต๊ะว่าเอาละพบตรคนต่อไปคือใคร
ใช่เพราะว่าท่านเกษียณเนอะ
ถูก ถึงแบบว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนผบตรแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยดูว่าวันนี้มีการประชุมโอเคละ
มันก็มีการประชุมกรรมการนโยบายเกี่ยวกับตำรวจเนี่ยแหละ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่วันนี้ทุกคนก็จับตามองกันจริงก็คือการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยบอกว่าโอเคละพลเอกประวิทย์ซึ่งเราจะเห็นบรรยากาศเนี่ยก็มีมธหนึ่ง
ถ้าสมมุติสามพี่น้อง ก็มี พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เหลือพลเอกประวิตรกับบิ๊กป๊อก
บิ๊กป๊อกต้องมามาประชุมโดยตรงอยู่แล้วเพราะเป็นมหาดไทย นะฮะเพราะฉะนั้น
นี่ก็หลายคนก็เลยจับตามองกันพอสมควรว่าเฮ้ยการประชุมครั้งนี้จะเป็นยังไง
แล้วก็คนก็เลยถามคำถามหนึ่งที่วันนี้คนถามกันเนี่ยว่าที่ผ่านมาสองวันก่อนอื่นคือจันทร์กับอังคาร
สิ่งหนึ่งเขายังยืนยันนะฮะว่าพลเอกประยุทธ์ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่แต่แค่หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นยังยังถือว่าเขายังยังยังอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่
แต่อย่างที่สองก็คือว่า พลเอกประยุทธ์ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ แล้วก็ตอนนั้นสองวันคือวันจันทร์กับวันอังคารซึ่งมีการประชุมงบสามล้านล้านเนี่ย สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทเนี่ย ตอนนั้นเขาบอกเฮ้ยเป็นไปได้ป่ะว่า พลเอกประยุทธ์อาจจะยุบสภาไป ถูกต้องไค่ะหมเมื่อผ่านไปปุ๊บวันอังคาร อ้าวไม่มีการยุบสภา วันพุธ ประกาศยุติ ว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่คำถามอย่างนี้ อืม ค่ะ
โอกาสยุบสภาได้อยู่หรือเปล่าเขาบอกว่าพลเอก ประวิตร มี สิทธิ์ยุบ มีสิทธิ์ยุบสภานะฮะ ยังมีสิทธิ์ยุบสภาอยู่เพราะอำนาจนายกยังอยู่ที่มือเขาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่คำถามวันนี้ เขาก็เลยถามแล้วจะยุบไปทำไม มีสิทธิ์ใช่ไหมฮะ อืม แล้วจะยุบไปทำไมอันนี้คือเขาพูดว่าคือคุณวิษณุก็ถามว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องจะต้องยุบอะ อย่างที่เขาบอกว่าวันนี้
พลเอกประวิตรเนี่ยจะจะจะ action ยังไงเกี่ยวกับเออเกี่ยวกับครั้งนี้เพราะมันช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงโยกย้ายนายทหารช่วงแบบว่าโยกย้ายตำรวจช่วงที่แบบว่าตำรวจตำแหน่งใหญ่ๆวันนี้ก็มีการประชุมกันเกิดขึ้นก็เลยมีคนจับตามองกันมากมายว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปก็ถือว่าเป็นการประเดิมรักษาการ

การแจ้งภัยโดยใช้ระบบนะฮะนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแจ้งเตือนภัยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นวันนี้นี่คือปฏิบัติการแรกของเขาเลยก็มีการพูดถึงว่าคนก็ไปมีการตอบโต้เราเหลือลืมไปนะฮะว่าวันนี้อือทางด้านของโรงโฆษกเขาก็บอกว่าอ้าวนายกเถื่อนนายกเถื่อนเขาพูดมีคำว่านายก
วันนี้คือนายกประยุทธ์ก็ได้หยุดไปแล้วก็มีการตอบโต้เกี่ยวกับเรื่องนายกเถื่อนขึ้นมาอีกว่านายกเถื่อนนั้นเป็นยังไงอะไรยังไงก็เกิดขึ้นมากมายจริงๆ

ดุเดือดเกี่ยวกับการเมืองที่เขาบอกว่าต้องติดตามอะไรนี้คือการเมืองเข้มข้นว่าจะเข้มข้นอยู่ไหนเนี่ยเขาก็มีการตอบโต้มาอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าวันนี้รองโฆษกเขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้และจะทำหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องรับผิดชอบอยู่ต่อไป

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องซึ่งเป็นประเด็นใหญ่ในสังคมเหมือนกัน เรื่องราวของบ่อนนะฮะคือประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่มีชายคนหนึ่งครับชื่อว่าแม็กอนุสาวรีย์ เมื่อวานนี้ไปก่อเหตุนะฮะจี้ชิงทรัพย์ในบ่อนนะครับโดยการใช้อาวุธปืนบีบีกัน แล้วก็เหมือนกับไปจี้นะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏมีภาพกล้อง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

เขาก็แบบเหมือนกับคนที่พูดจาไม่ดีกับเขา
เขาก็เลยโกรธแล้วก็พยายามแบบเหมือนกับพูดคุยดีแล้วก็ไม่ฟัง
ก็เลยมีการหาเรื่องทะเลาะกันเขาก็เลยชักปืนขึ้นมา
เป็นปืนบีบีกันเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะฮะ
ตอนนั้นพอชักปืนขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาบอกไม่มีใครไปชาร์จเขา
เขาเหลือไปเห็นว่าตรงโต๊ะ เล่นถั่วซึ่งเขาเล่นเป็นประจำและเสียตัวนี้ประจำ
มีเงินกองอยู่อยู่ในกล่องเขาก็เลยไปชิงกันตรงนั้นมาได้เนี่ยนะฮะ
กล่องประมาณสองแสนเจ็ดหมื่นบาท หลังจากนั้นเองเนี่ยเขาก็หนีไป
กบดานอยู่นะครับทีเนี้ยเขาติดต่อเข้ามาคือเขาบอกว่า
เขาโทรเข้ามาแต่เขาบอกว่าเขาอะอยากจะมอบตัว เพราะเขากลัวว่าทางเจ้าของบ่อนเนี่ย อืม
จะตามเก็บเขาค่ะอ่านี่คือประเด็นเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้ประเด็นต่อมาซึ่งทำให้สังคม งงว่าอ้าวไหนตำรวจบอกว่าไม่มีบ่อนไง
แล้วทำไมล่ะฉะไหนเลยถึงมีการจี้บ่อนกันแล้วบ่อนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ดินแดนด้วย
เป็นพื้นที่ใหญ่ด้วย เนี่ยนะฮะ อ่าแล้วห่างกันเนี่ยหกร้อยห้าสิบเมตร
เนี่ยนะครับลองดูนะฮะอยู่ในซอยประชาสงเคราะห์แปด
คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะว่า
เนี่ยเขาบอกว่าเขาเล่นมาสามปีแล้วตรงนี้ เรื่องมันก็เลยเกิดนะฮะล่าสุด อืม ว่ามีมานานแล้ว
เนี่ยนะครับพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกนะครับในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เปิดเผยนะครับว่ากรณีนี้นะฮะเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าพื้นที่ของสนดินแดง
บชนเองได้มีการสั่งกำชับนะครับให้ดำเนินคดีในสองส่วนก็คือ
หนึ่ง จัดให้มีการเล่นการพนันแล้วก็สองคดีชิงทรัพย์
กรณีที่พบว่ามีการลักลอบเล่นการพนันนั้นต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
รวมทั้งมีคำสั่งเด้งห้าเสือสอนอดินแดงทันทีนะครับ ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่
ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งภายในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
เพื่อตรวจสอบว่ามีการปล่อยประละเลยจริงหรือไม่ ส่วนคดีชิงทรัพย์นะครับ
ยังไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความเพราะมันเป็นบ่อนอืมอ่า
ใครจะไปแจ้งความคือมันเป็นบ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
เมื่อทราบเจ้าของสถานที่ก็จะต้องมีการสอบสวนว่ามีเหตุชิงทรัพย์เกิดขึ้นหรือเปล่า
ก่อนจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อดำเนินคดีกับทางผู้ก่อเหตุดังกล่าว
ถามว่าเป็นบ่อนวิ่งหรือบ่อนถาวรคือบ่อนปักอะ อ่า อืม
คือบ่อนวิ่งหรือบ่อนปักเนี่ยนะก็คือทางฝั่งของพลตำรวจตรีจิรสันก็บอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะว่ามีการลักลอบให้เล่นการพนันมานานแล้วหรือยัง
เพราะเบื้องต้นทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นโต๊ะสนุกอืมอ่า
ขณะเดียวกันนะแม็กอนุสาวรีนะครับก็เป็นเพื่อนกับเสือดุสิตเนี่ยแหละ
ก็ได้มีการพูดคุยกับผมเนี่ยนะครับในรายการนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าไปเล่นบ่อนนี้มาสองสามปีแล้ว ชอบเล่นกำถั่วมาก
เล่นกำถั่วเล่นไงวะ กำถั่วเขาจะแบบเหมือนกับ ไม่ใช่ ปูปลาอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็จะอันนี้อันนี้คือคือไม่ได้สอนนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่
เปิดมาเปิดมาปุ๊บเป็นเม็ดถั่วใช่ไหม

คล้ายว่าเอาหารสี่ไปเรื่อย
เคลียร์เอาไปทีละสี่ทีละสี่ทีละสี่
เหลือเหลือ หนึ่งก็ เหลือเศษสุดท้ายเท่าไหร่

เออ ประมาณอย่างนั้นผมก็เคยเล่นนะ
แต่ทำข่าวแล้วมันมาแบบนี้

เลยต้องไปศึกษาไปถามมาที่คุณมองอะไร ว่ามันเล่นยังไงเป็นความรู้ อีหนุ่มเธอน่ะตัวรู้ดีที่สุด
ไม่รู้ดีได้ไง ไม่เคยรู้เรื่องเลยเนี่ยไม่เคยเล่น รูเล็ตนั่นคุณเล่นเองคุณไม่รู้ไม่รู้ หรือเปล่า ไม่ใช่
อ๋อเขานึกออกแล้ว รูเล็ตก็แกเล่นกับฉันอยู่อีหนุ่ม ไอ้นั่นมันไม่เหมือนกันผมเล่นแต่สล็อตสล็อต สล็อตนั้นฉันเล่นอีบ้า แล้วแกไปนั่ง เออเหรอ
ฉันสมัยฉันเล่นอะเออฉันเล่นไม่หลับไม่นอนเลย เป็นบ้าไง ฮ่องกงมาเก๊า มาเก๊า ฮ่องมาเก๊าเนาะ อืมอันนั้นต่างประเทศ
แล้วบอกเขาเสียไปเป็นล้านแล้วที่บ่อนนี้ เออ เขาบอกว่ามีนักพนัน

ร่วมสิบปีแล้วก็มี ตำรวจเข้าไปตรวจด้วยก่อนหน้านี้นะ มันเลยกลายเป็นประเด็น อืม ใช่ ก็เนี่ย หรือเขาหนีเปล่าเขาไปวิ่งบ่อน วิ่งพี่เมย์ไม่เห็นปะมี การพราง ตัวไหม บ่อน วิ่งคือเดี๋ยวก่อนบ่อนวิ่งเป็นยังไงเธอบ่อนวิ่ง คือตำรวจวิ่งตำรวจทีที่ลง โอ่ง ลงอะไรกันน่ะเหรอ โอ้ โหบ่อนวิ่ง ไม่ใช่ บ่ ไม่ใช่ ไม่ใช่บ่อนวิ่งคือสมมติเปิดที่นี่ทิ้งแล้วอีก
สามสี่วันเดี๋ยวก็ย้ายไปที่นู่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไปที่
นั่นที่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นบ่อนปักก็คือแบบปักอยู่ที่นี่คือแบบอยู่ที่นี่เลยลงหลักปัก
อะไรคือเป็นบ่อนถาวรเปิดมานานอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่รู้ innocent เหมือนกันเนาะเรื่องพวกนี้เนาะ ไม่ฉันไม่รู้ก็ไปคาสิโนไปเลยสิ วัน

ไม่แต่เขาบอกทุกวันนี้เมืองไทยไม่มีบ่อนแม่

เวลาเขาบอกว่า พี่เนี่ยเวลาไม่มีบ่อนแต่หนูก็เห็นเขาก็เล่นกันออนไลน์ถ่ายทอดสดเลย
ที่เขาจับกันรัชลงรัชดาเขาจับกันตลอดไม่ใช่เหรอ
ทุกวันนี้แข่งกีฬากีฬาอะไรล่าสุดเนี่ยวอลเลย์บอลไทยแข่งที่ฟิลิปปินส์เขามีให้ให้แทงเลยแม่ ก็เลยงงว่ามีบ่อนได้ยังไงอะ อืม บ่อนไม่มี หรอบ่อนไม่มีเออดีละโลกสวยก็เหมือนกับรถชนไม่เจ็บอะ ใช่ไหมล่ะเหมือนรถชนไม่เจ็บน้ำไม่ท่วมอะไรอย่างเงี้ยก็ดีกว่า ไม่รู้แล้วอย่างน้องแม็กเนี่ยเขาเขากลัวใช่ไหมคะพี่ที่วันนี้ที่ตำรวจไป แม็กอะเขา
กลัวไอ้แม็กมันกลัวก็บอกว่าขนาดว่าตอนที่มันเองเนี่ยคือจริงๆแล้วอะวันนี้คือพี่จะเอาเขาเข้ารายการแล้ว แต่ด้วยความเหมาะสมอะพี่พี่รู้สึกว่ามัน อืม
เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบเลขามนตรียุติธรรม มันจะมีเอ่อเอ่ออาจารย์ปรเมศ อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีเรื่องของ
เขาเรียกอะไรอะผู้เสียหายไปแจ้งความก็ตามแต่
แต่ในมุมของทางเจ้าหน้าที่เองคือทางตำรวจเองเนี่ย
คือเหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นมีการเอาปืนขึ้นมาทำให้บุคคลอื่นตกใจ
เขาตั้งข้อเก่าหาได้เขาแจ้งข้อเก่าหาได้เองเหมือนกัน
ไม่ได้จำเป็นที่ต้องมีคนอื่นไปแจ้งข้อเก่าหานะ
เออคนอันตรงเนี้ยคนอาจจะยังเข้าใจผิดจริงๆแล้ว
แม็กซ์เนี่ยไปทำแบบนี้ คือมีผลเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดรู้ว่าตำรวจเองเนี่ย
วันนี้เขาจะมีการให้ประกันตัวนะ
แต่พรุ่งนี้จะมีการส่งฟ้องศาลต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปประกันตัวอะไรก็ว่ากันไป นั่นนะฮะ
ก็คืออันนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งประเด็น
ก็เลยแค่โฟนอินเข้ามาก็คือให้เขา
ให้เขานั่งอยู่นั่งอยู่ในรถข่าวของทางทางพี่นี่แหละ
ก็ให้นั่งอยู่ในรถแล้วก็ให้โฟนอินเข้ามา
คนสงสัยไงว่าตอนนั้นดูในรายการรายการ
โฟนอินคุยกันแต่มีตำรวจไป เขาคือเขาอะ

เข้ารายการ อืม เออเพราะพี่ก็แบบไม่ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่อยากเสี่ยง
ว่าเดี๋ยวกลายเป็นแบบกลัวแบบเป็นประเด็นขึ้นมาอีกว่าแบบ
เอาผู้ต้องหาเข้ามานั่งในรายการอะไรอย่างนี้
พี่ว่ามันก็มันซึ่งหน้าไงเราก็ไม่รู้ไง
เราก็คือโอเคงั้นก็โฟนอินเข้ามา

พี่ก็ติดต่อตำรวจไป ให้ตำรวจเองเนี่ยมารับตัว
ทางตำรวจทางทางภูมิกับสืบที่ดินแดงก็มา
แล้วก็มารับตัวไปก็คือพี่ก็ลงมาส่งตัว

พี่ก็ส่งมาส่งตัวข้างล่างที่ข้างตึกอะ

ซึ่งต้องเป็นตำรวจจากเขตดินแดงใช่ไหมมารับพี่

ท้องที่ที่เกิดเหตุเนอะ
เมื่อวานมีกรณีเรื่องของสิบตำรวจโทที่พี่หนุ่มมีการเล่าไป

วุฒิปริญญาเนี่ยค่ะวุฒิปริญญาตรีที่อดีตทหารหญิง
หรือว่าคุณเอมีการบอกให้ข้อมูล
เรื่องของวุฒิการศึกษาของสิบตำรวจโทยิงท่านนี้
เป็นวุฒิปลอมเพราะว่าเคยใช้ให้คุณเอเนี่ย
ไปซื้อวุฒิปริญญาตรีมาก็คือในราคา ห้าหมื่น บาท
เรื่องนี้ค่ะมันก็ไปถึง
รองอธิการมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทยาเบนจาธิกุล
ท่านก็ออกมาเปิดเผยถึงกรณีนี้ค่ะ
บอกว่าเมื่อผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูลเช่นนี้
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการดิสเครดิตกันหรือเปล่านะคะ

พบว่าสิบตำรวจโทยิงเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยจริง
เข้ามาศึกษาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ
ก็คือใช้วุฒิปวสอเข้ามาเทียบโอนเพื่อเข้าเรียน

เขาก็พบว่าสิบตำรวจโทยิงรายนี้เนี่ย
จ่ายค่าเทอมประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท

ก็มีการให้เกรดไปอย่างถูกต้องนะคะ

ไม่มีการซื้อขายปริญญบัติแน่นอน
อย่างเงินห้าหมื่นบาทที่พูดถึงเนี่ย
เราไม่รู้ว่าอดีตทหารรับใช้

อาจจะเป็นการจ่ายค่าเทอมหรือเปล่า

และหากตำรวจต้องการตรวจสอบทางมหาวิทยาลัย
บอกว่าก็ยินดีที่จะให้มีการตรวจสอบค่ะ
ส่วนจะมีการดำเนินคดีกับคนที่ทำให้มหาวิทยาลัย

ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการนะคะ
ทีนี้ทางด้านนายดวงฤทธิ์เบนจาธิกุลชัยรุ่งเรือง
ท่านก็เป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
และอธิบดีและอดีตรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ
ท่านบอกว่าตัวท่านเองได้ลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการ
เพื่อร่วมเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติมานานแล้ว
ไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้
ทีนี้ก็ไปในส่วนของผู้บัญชาการทหารบก
พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้นะคะในฐานะที่ท่านเป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ก็มีการพูดถึงกรณีที่มีการนำชื่อของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิบัวแย้มที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิงเนี่ย
ไปช่วยราชการที่กอรมนภสี่ส่วนหน้าแต่ไม่ได้ปฏิบัติงานจริงอะค่ะ
โดยงานเขากำลังตั้งกรรมการตรวจสอบเพราะว่าทุกหน่วยงานก็เหมือนกัน
ระบบราชการเนี่ยเวลาเราพบข้อบกพร่องก็ต้องตรวจสอบแล้วก็แก้ไขไม่มีใครสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านว่าแบบนั้นนะคะ
ส่วนที่มีการแฉของกำลังพลจากกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยผ่านทางเพจออนไลน์
เรื่องของการเบียดบังอัตราของกำลังพลที่ทำงานในส่วนนี้ค่ะคือเหมือนว่าเอาชื่อไปใส่แบบเนี้ย
มันดูเป็นเหมือนกาฝากกองทัพ
พลเอกนรงพันธ์ท่านก็มีการบอกว่าตรวจสอบ
ต้องมีการตรวจสอบอย่างที่ว่าว่าอะไรเป็นอะไร
อะไรที่ไม่ถูกต้องหรือว่ามันมีข้อบกพร่องก็ต้องแก้ไข
ส่วนปัจจุบันมีกำลังพลช่วยราชการที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเท่าไหร่
พบทบกล่าวว่าจำไม่ได้เพราะว่ามีหลายหมื่นคนค่ะ
เนี่ยมันมีประเด็นหลายส่วนอย่างที่พี่หนุ่มบอกไปเมื่อวานนี้ล่ะ
แต่ละส่วนก็ค่อยทยอยออกมา
คือผมเองทำเรื่องนี้มาตั้งแต่วันแรกเลย
ที่มันเป็นประเด็นแล้วก็เรื่องนี้เป็นคนร้องผมมาเอง
คนที่ถูกทำร้ายร่างกายเป็นคนร้องผมมา
แล้วก็ผมเองก็ได้ส่งให้กับทางคุณกันเนี่ยให้เขาไปตามเรื่องนี้
นะครับแล้วก็มาปรึกษาพูดคุยกันว่าจะเอายังไงกันต่อไป
คือสิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันก็น่าตกใจนะ
มันก็เกินมันเกินขอบเขตที่ผมเอง ตั้งกะเอาไว้
คือผมมีกรอบเอาไว้ว่าอ๋อเรื่องมันจะอยู่ประมาณนี้

ปรากฏมันมันเริ่มออกนอกกรอบรถเมย์แองจี้มดดำ
มันเริ่มออกนอกกรอบไปเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้ว

อย่างที่บอกไปมันห้าองค์กรใหญ่
ถูกไหมฮะตำรวจทหารสภาคือสวนะแล้วก็มาหมอ
แล้วก็มาการศึกษา

นะฮะบอกว่านายพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับ
ทางวุฒิสภาเนี่ยก็มีการมอบหมายคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา
ให้สอบข้อเท็จจริงกรณีที่มีการกล่าวหาสมาชิกวุฒิสภากระทำการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม
กรณีเหตุการณ์สิบตำรวจโทหญิงกรศศิบัวแย้มเนี่ยนะฮะบังคับใช้แรงงานแล้วก็ทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิงด้วยนะครับ
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางฝั่งของคุณวชิระเพชรทองนะครับอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ยื่นหนังสือร้องเรียนนะฮะต่อประธานวุฒิสภา
ให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่สวเนี่ยมีส่วนรู้เห็นหรือสนับสนุนสิบตำรวจโทหญิงที่กล่าวอ้างเป็นภรรยาน้อยกระทำทารุณกรรมทหารหญิง
แล้วก็มีการใช้อำนาจนะครับหน้าที่ของสวฝากภรรยาน้อยเป็นข้าราชการตำรวจจริงหรือเปล่าอันนี้ให้หาคำตอบมา
โดยทางประธานวุฒิสภาเองก็ส่งเรื่องเนี่ยนะฮะให้กับทางคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา
พิจารณาสอบสวนข้อเท็จจริงทุกประเด็นดังกล่าวนะฮะให้เป็นไปตามข้อบังคับว่า
ด้วยการประมวลจริยธรรมสมาชิกวุฒิสภาและกรรมธิการพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หากว่าผลการพิจารณาของคณะกรรมการเนี่ยนะฮะออกมาเป็นประการใด
วันนะครับในการตั้งแล้วก็จะมีการเร่งสอบให้เร็วที่สุดนะครับ
คนให้เป็นทหารหรือว่าตำรวจตามที่เป็นข่าวหรือเปล่า

ถูกแล้ว ต้องสอบ ต้องสอบ
ถูกแล้ว ว่าเป็นใครแต่สวเขาออกมาปฏิเสธเหมือนกันว่าเขาไม่
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกัน คือปฏิเสธก็ต้องปฏิเสธไป
ปฏิเสธก็ปฏิเสธไปมันเป็นสิทธิ์ที่คุณจะปฏิเสธ
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมธิการหรือกรรมการสอบ
ว่ามันจริงเท็จประการใดเพราะเรื่องนี้มันมันไปเกี่ยวข้อง
กับเรื่องของของประชาชนด้วยเกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมด้วย
และที่สำคัญไปเกี่ยวข้องเรื่องของสิทธิมนุษยชน
ในการที่แบบว่าไปทำทารุณกรรมกันขนาด

หรือสนับสนุนให้ทำก็
ก็ต้องมีบทลงโทษถึงจะเป็นสว

ในมุมของตำรวจเองก็ต้องออกมาชี้แจงว่า

ทำไมเขาถึงได้สมัครเป็นตำรวจได้ทั้งที่อายุเกินเกณฑ์
จะมาบอกว่าอ๋อมีกฎข้อยกเว้น

ถูกไหมถ้าเกิดต้องการหาคนที่ทำบัญชี
ทำไมถึงเอาคนแบบที่เอ่อเรียกว่าเอาวุฒิปวสอไปสมัคร อืม
หรือแม้กระทั่งทหารเองก็ต้องชี้แจงเหมือนกัน
ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงได้มีการมากล่าวอ้าง

แต่หมายถึงว่าตัวผู้หญิงทางผู้เสียหายเนี่ย

ทางฝั่งของคุณนุษย์ก็คือกรศาสิเนี่ย

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีการขอ
ขอจากหน่วยงานของทหารเนี่ย

ขอโทษนะคือเราก็ไม่ได้แบบไปบูลลี่หรืออะไรนะ

แต่ทำไมคนนี้ถึงทำได้
อันนี้ก็ต้องชัดเจนเพราะยังไม่มีคำตอบ
ผมก็ยังไม่ทราบผมก็ยังตามเรื่องนี้อยู่นะ
ผมก็ยังไม่ทราบก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า

รับรองแพทย์ก็ต้องออกมาชี้ชัดให้เห็นด้วยว่า
เฮ้ย คุณไม่ได้ไปหาหมอที่คุณแบบรักษาอยู่ประจำ
แต่คุณเพิ่งไปหาหมอก่อนที่มีประเด็นหนึ่งวัน
แล้วออกใบนี้ออกมาเนี่ย คืออะไร ถูกไหม

อันนี้คือจะเป็นหน่วยงานไหนก็จำเป็น
อย่างสวเนี่ยถูกแล้วที่ต้องมีการสอบ

อ่าอย่างอย่างเนี้ยอย่างของอ่าการศึกษาเองเนี่ย
ทางเอกชนนี้ของมหาวิทยาลัยนี้เขาออกมาพูดแบบนี้
แต่ทีนี้ตัวเขาตัวเขาเองก็บอกเขาก็เปิดช่องช่องว่างของเขาไว้เหมือนกัน
เขาก็เผื่อทางไว้เหมือนกันว่าแต่เขาก็บอกเขาจะไปตรวจสอบเหมือนกัน

ว่าถ้าเกิดมีใครที่ไปรับเงินในในมหาลัยของเขาเนี่ยเขาก็จะลงโทษฟันไม่เลี้ยงเหมือนกัน

แต่ในมุมกลับกันมันก็อาจจะต้องมีองค์กรไหนที่ดูแลเขา

หรือมันอาจจะมีอะไรที่มันแบบลึกซึ้งกว่านั้นเราก็ตอบไม่ได้
ถูกป่ะ ก็ต้องมีการตรวจสอบ
ต้องเช็คข้อเท็จจริงเพื่อให้ปรากฏออกมาเพราะงั้นเนี่ยมันเป็นการเอาเปรียบสังคม
อย่างที่บอกไปว่าคนที่ติดหนี้กรยศ.
กว่าจะทำงานหาเงินมาใช้หนี้กยศ
บางคนแบบกวาดถนนหาเงินมาส่งเสียลูกให้เรียนเพื่อได้วุฒิการศึกษาให้วุฒิการศึกษา

ที่มีข่าวว่ากรยศจะไม่ต้องผ่อนโอ้เด็กคนดีใจกันทั้งประเทศเลยอะ

คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เด็ดดอกไม้ดอกเดียวนี้กระเทือนถึงดวงดาวหมด

ช่วงนี้ก็หลายประเด็นอยู่เนาะสังคม
ที่แบบแบบเหมือนสาวไปเรื่อยแล้วเจออะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่อีกหนึ่งเรื่องเรื่องราวดีบ้างดีกว่านะฮะ
หรือแบบเมื่อก่อนมันมีโครงการโครงการหนึ่งลดการติดเอดจากแม่สู่ลูก

ปรากฏว่า มีการนำเรื่องราวของน้องจ๋า
น้องจ๋าเนี่ยเป็นนักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดปี
อยู่ที่อำเภอดงคอนจังหวัดชัยนาธนะครับ
ปรากฏน้องเขาป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะฮะ
โดยรับเชื้อเนี่ยมาจากมันดาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ
พ่อติดคุกแม่ก็เสียชีวิต

คือเอาง่ายแม่เสียชีวิตไปแล้วพ่อก็ติดคุกอยู่เนี่ยนะฮะ

ปู่ของเขาเนี่ยก็อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วล่ะจะแปดสิบแล้วอะ

การอยู่ในสังคมก็จะยาก

อยู่มาเนี่ยนะฮะเอาจริง

สู้ต่อเนาะ ไม่ร้องนะ

คือน้องเนี่ยเดินทางไปโรงเรียน

ก็มาแจ้งยอดเงินให้กับน้องจ๋า

สี่หมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท ซึ่งตอนนี้น่าจะทะลุล้านไปแล้วนะฮะ

เพราะไม่คิดว่าจะมีผู้ใจบุญช่วยเหลือมากขนาดนี้

เกิดมายังไม่เคยเห็นเงินมากขนาดนี้เลย

ขอบคุณทุกสำนักข่าวอนุโมทนาบุญ

และที่สำคัญขอบคุณเงินบริจาค
จากทุกคนทุกบุญในทุกคน

ขอสัญญาว่าจะนำเงินเนี่ยที่ทุกคนช่วยกันเนี่ย ไปใช้ให้ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุด
ขณะนี้ครูที่ปรึกษานะฮะนางนวรัฐศรีฉ่ำเนี่ยกล่าวว่าเรื่องเงินบริจาคเนี่ยตนเป็นผู้ควบคุมดูแลสมุดบัญชี
ว่าหนึ่งดูซิดูการใช้จ่ายเบิกจ่ายให้กับน้องเขาหน่อยรวมถึงมีหลายส่วนเนี่ยที่สามารถนำเงินออกมาได้
เช่นถ้าสมมุติบ้านเขาเนื่องจากคุณคุณปู่ที่เขาอยู่ด้วยเจ็ดสิบเก้าแล้วอะ บ้านมีไฟฟ้าใช้ไหมบ้านขาดแคลนอะไรไหมบ้านจะซ่อมก็ให้ครูอะเป็นคนไปดูซิ
แล้วก็เงินรายวันน้องก็จะใช้วันละเท่าไหร่ค่ะกินค่าอยู่นี่สภาพที่น้องเขาอยู่เป็นอย่างนี้

เนี่ยนะอ้าวโอเคเนอะเมื่อกี้นี้ผมลืม

คนรอบตัวเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ามาดาม เออเรียกมาดาม

พ่อฉันชวนไออีไลโอของเธออยู่

งกมากนะเธอส่งให้พ่อฉันชุดเดียวอุบาท
ยังไม่ได้ส่งเลยเนี่ยก็โกหก
ฉันเห็นมีอยู่ที่บ้านฉันอยู่ชุดเดียวงกงก

ทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งข่าวที่หลายๆคนติดตาม
วานเราเปลยกันไว้ตอนท้ายรายการ ขืนใจดารา

แล้วดาราสาวก็เล่นละครเล่นละครอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ร้อง เพลง ร้องเพลง ค่ะ เขาเขาเล่นเขาเล่นแล้วเขาร้องเพลง แต่ ว่าน้องก็ยังแบบไม่ได้เล่นแบบนั่นอะ
ยังไม่ได้เล่น เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่
คือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
นะครับแกพานักแสดงสาวนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปี
ไปพบกับทางพันตรวจเอกพรทวีสมวงนะฮะ
ท่านเป็นผู้กับการอยู่ที่สนโชคชัย
เพื่อติดตามความคืบหน้าในคดีนี้เนี่ยนะครับ
หลังจากที่น้องคนนี้เนี่ยนะครับไปถูกนักธุรกิจเจ้าของบริษัทใหญ่

วางยานะฮะแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศ
ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งย่านนาคนิวาสสอง

แต่ว่าคดีเนี่ยมันไม่ได้คืบหน้าเลยนะครับ

พบทนายตั้มนะฮะทางญาติผู้ก่อเหตุโทรศัพท์มา
แล้วก็บอกว่าเป็นอาของผู้ก่อเหตุ
รู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็ไม่สบายใจ
เพราะกำลังจะให้หลานชายคนนี้ลงเล่นการเมือง
เพื่อดันให้ช่วยเหลือประเทศไทย
มีเรื่องอะไรไม่ดีจะทำให้หลานชายนั้นเสียหายถ้ามีปัญหา
เรื่องการเงินก็จะช่วย ถ้ามีเรื่องอะไรไม่ดีก็จะเสียหาย
ทั้งคู่พอจะคุยกันได้ไหม พร้อมยื่นข้อเสนอนะครับเรื่องของ
งานในวงการโดยอ้างว่ารู้จักกับช่องหลากสีแลกกับการไม่ให้
ที่ระบุเป็นอาของหลานอดีตรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะไปถึงโรง
พักแล้วได้คุยกับหลานหรือยังด้านอาบอกว่า คุยแล้วเขาก็ได้จะ
ขอโทษและบอกว่าเขาเมา แล้วก็ต่างคนต่างยินยอมกันซึ่ง
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้พยายามติดต่อสอบถามคู่กรณีว่าในวันเกิดเหตุฝ่ายชายได้ล่วงละเมิดตนเองหรือไม่
ฝ่ายชายก็ยอมรับว่าล่วงละเมิดจริงแต่ฝ่ายหญิงยินยอมซึ่งเป็นไปไม่ได้
เพราะตอนเกิดเหตุผู้เสียหายไม่รู้สึกตัวพอไปตรวจร่างกายถึงพบยานอนหลับชนิดหนึ่งด้วย
นั่นไง ขณะเดียวกันนะทางฝั่งของพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกนะครับ
โศกกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็บอกว่า ทางตำรวจสนโชคชัยได้ออกหมายเรียก
ถูกกล่าวหาพบในวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมแต่ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับ
ว่าจะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนตามนัดหรือเปล่า โดยยืนยันว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนได้ดำเนินการสอบสวนตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด
ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าผู้ถูกกล่าวหาเป็นหลานอดีตรัฐมนตรีนั้น
ขอชี้แจงว่าผู้ถูกกล่าวหาเป็นลูกหลานที่สืบสายโลหิตจากรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
ในสมัยรัฐบาลพลเรือนชุดแรกของไทยซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่มีญาติคนไหนมีตำแหน่งทางการเมืองแล้ว
ลองไปฟังเสียงทนายตั้มดูค่ะ ลองมามา เรา
เรากังวลอยู่ในเรื่องของโรงพยาบาล เพราะว่าเอ่อหมอคนแรกที่ตรวจผลตรวจมานะครับ
บอกว่ามันมีอาจจะเป็นยานอนหลับหรืออะไรเนี่ยนะครับ
แต่ว่าพอผลแปลผลออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีสารอะไรตัวนี้อยู่นะครับ
เมื่อวานเนี่ยก็เลยให้เจ้าที่ตำรวจนะครับ ไปสอบแพทย์คนแรก นะครับ
ยืนยันสิ่งที่ตัวเองเห็นก่อน นะครับ ว่าที่ตัวเห็นแปลผลมาได้เป็นแบบนี้นะ
แล้วก็ให้สอบเอ่อ คนที่ทำเรื่องทั้งหมดด้วยนะครับ ว่าเอ๊ะแล้วทำไมแปลผลออกมาแล้วมันกลายเป็น ไม่เจออะไรเลยนะครับ
ผมผมเป็นพี่พี่ของน้องน้องนะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อเรื่องมันไปถึงถึงโรงพักแล้วแหละนะ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเออหลานของอาเนี่ยเขาลองมาโทรมาคุยกับน้องเขานะ
แล้วก็ขอโทษขอโพยแล้วทำไมถึงทำอย่างนั้นต้องบอกเหตุผลหน่อยนะครับ
นะ เออ มันจะได้ แล้วเต่า

ว่าเรื่องราวเป็นยังไงอะ อาคุยเขาได้แต่เขาได้แต่ขอโทษอาว่าเขาเมาเขา เขาเมาแล้วก็ ต่างคนต่างยินยอมกันเขาพูดอย่างนี้อาก็อาก็ไม่สามารถที่จะ
เนี่ยพอพอเขาพูดมา

ส่วนตัวของหนูหนูไม่ได้ต้องการเงินเลยค่ะ มีอะไรพอจะคุยกันได้ไหม หนูไม่

คืออย่างที่อาบอกไงอาอาไม่รู้ว่าเรื่องเรื่องมันเป็นยังไงเพราะว่าหนูสองคนก็จะรู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไง แต่ถ้ามันคุยกันได้อาก็อยากจะ คนก็เป็นคนดีนะลูกนะหนูก็เป็นคนดี คือเขาจะ
เล่นการเมืองอะไรนะคะ อาจะจะให้เขาเล่นการเมืองตอนนี้อาอยู่ใน เอ่ออาเป็น เอ่อเป็นคนที่จะก่อตั้งตอนนี้ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
นาในเรื่องของเอาศาสนาพุทธ
จำชาตินะลูกนะ เลอะเทอะ

แล้วมาขอกันแบบนี้ได้ไง
คืออะไรผิดก็ว่าไปตามผิดเท่านั้นเอง

ก็คือทางฝั่งของหลานชายคุณเนี่ย

มีการดีเอ็มไปหาทางฝั่งผู้หญิงคนนี้

เสร็จแล้วเนี่ยก็เห็นว่าเขาเองเนี่ย

คือเขาก็มีความหวังอะเขาอยากจะทำคุณก็
ไปใช้วิชามารหลอกล่อเขาบอกว่าให้มา

เสร็จคุณก็เหมือนกับชวนไปกินข้าวอะ

ไปทำเอ็มวีแล้วก็ให้กินโชจงโชจูกันไป

เหมือนแบบมันผ่านไปแล้วอะเวลามันผ่านไปแล้ว

หลังจากนั้นไปเจอว่า

แรกตัวน้องเขาไม่รู้ด้วยเขาคุยกับพี่สาว
เพราะพี่สาวเขาตามหาไงว่าน้องเขาหายไปไหน

เนี่ย เอ้า นะ อืม

ชีวิตดัจจริตคนกรุงเนี่ยร้อยสองร้อย
เดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวจานละสามร้อยกว่าบาท
เมื่อก่อนตอนสมัยเราเด็กเราตื่นเต้นเท่ากับ
อะไรนะราดหน้าจานละห้าร้อย

สองสามตัว ถ้าสมมุติย้อนกลับไปเออไอ้ก๋วยเตี๋ยวจานละสามสี่ร้อย ปูเปอร์อะไรอีก
ชีวิตดัจจริตต้องป๊อปในกรุงเทพมันเป็นเรื่องปกติไปเลย
ถูกต้องป่ะแต่ก๋วยเตี๋ยวทั่วไปที่คน
อันนี้จะขายเส้นเส้นอะไรอีกไหมอย่างเมื่อวานอีกไหม
ขายทรงเส้นมาให้กูกินชิมอะไรอีกนะ

ฉันว่าแพงไปอะ
บางส่วนบอกเฮ้ยหากสั่งผ่านแอปอะ

ค่าดำเนินการต่างด้วยแต่เข้าใจความผิดหวังของลูกค้า

บางทีเราต้องดูด้วยอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับร้านค้าด้วย

แต่บางทีเนี่ยค่าก๋วยเตี๋ยวแพง

ภาพก๋วยเตี๋ยวระบุว่าร้อยบาทค่ะ

โอ้ อันนี้ไม่มีเศษเนื้อเลยมีแต่โอ้โหเดี๋ยวนะลูกชิ้นสอง

แต่ถ้าสมมุติเราไปกินกันอะทุกวันนี้ห้าสิบหกสิบ
เตี๋ยวทั่วไปเลยอยู่ที่ห้าสิบกว่าบาทหกสิบบาท
ถ้าจะกินพิเศษหน่อยวันนี้เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาทด้วย
ถ้าสมมุติคุณสั่งห้าสิบหกสิบบาทค่าส่งอีกห้าสิบบาทล่ะ

บางคนเขาก็ดูที่แบบปริมาณของราคาก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวไง
ถึงบอกว่าวันนี้ค่าส่งอะ เราสั่งปุ๊บโอ

แต่อย่าลืมว่าส่งเขาไม่ได้ส่งฟรีนะ

เคยกินข้าวหน้าเป็ดของหนูเป็นซากเป็ดมาเลย

มีเป็ดอยู่ไม่กี่ชิ้นหนูยังตกใจอะร้านดัง
ร้านค้าเขาก็โดนเปอร์เซ็นต์อีกถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องทานก๋วยเตี๋ยวซองนี่นะครับ

เห็นคุณมดดำกับคุณหนุ่มกินชอบมากเลย เลอ รสค่ะ ชอบไหมก็ส่งมาสิส่งมาที่บ้าน สักลังสองลังไม่ใช่บอกว่าเออชอบ เดี๋ยวให้เขาเขาจัดมา
มาเอานะ เอาไปใส่บาตร โอ้ใส่บาตรไว้ใส่บาตรว่ะ คุณจะเป็นพูดนะเขาที่เดียวกันนะ กลับมาเดี๋ยว อะไรนะ
กลับมา ใครเป็นคนพูดอีบ้าใครเป็นคนพากูออกอีผีตื่นมาแล้วก็เพ้อเจ้อ

ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว

คุณแม่ต้องเคลียร์ประเด็นนี้หน่อย

ดีโอเคแต่คนชอบไปอ่านว่าดอกไม่ใช่ต้องอ่านว่าดีโอเคเยเป้ยเขาคิดเมื่อก่อนเนี่ยวันดีคือดีก็มีเยเป้ย เยหนิง ใคร ก็ได้นี่หว่า ค่ะ
คนวันดีคืนดียายนิงกับยายเป้ยเสี้ยกันไม่พูดกัน
นะ ไปเช็คอีกทีหนึ่ง แล้ว ก็ ยังไง
เพราะอะไรแม่เงินในบัญชีเหลือยี่สิบบาท ใครทำอะไรอะ ก็ขายดี
มันก็ตอนแรกอะมีเงินอยู่ในบัญชีเกือบ
สิบล้านเธอมีเจ็ดแปดล้านบาท อืมในระหว่างที่แบบอุ้ย
เป็นโชคดีโชคดีแล้วเจ้าของบริษัทกำลังเสี้ยกันอยู่นึกออกป่ะ
ยายเป้ยก็ไม่คุยกับยายหนิงเออไอ้เมไปบอกไปบอกไปบอกหนิงสิ
คือไม่มีใครคุยกันอะนึกออกป่ะคือเอาจริงแต่รู้เลยการทะเลาะกันไม่มีไม่มีการเกลียดกันอะ
ทะเลาะกันแบบว่าเหมือนหมั่นลีมงอะ

หนักหนาสาหัสแต่อันนี้หนักหนาสาหัสในระหว่างที่ไม่พูดกันเลยสักคนหนึ่ง
ฝ่ายบัญชีโอ๊ยไม่พูดกันหรอกคะ

กดหน่อย บัญชีที่บริษัท

เจ็ดแปดล้านนะนะหรือยี่สิบบาท

เอาเดี๋ยวคุณต้องโทรหาบัญชีคุณละ

จะเบิกที่ธนาคารไม่ต้องโทรหาเราถูกต้องไหม
เราต้องดูว่าพี่ทำธุรกรรมปกติ
ชัยก็เซ็นอีกชื่อนึงเนาะเขาบอกว่านั่นแหละ

ฝ่ายบัญชีเนี่ยนางก็บอกว่ากำลังงอนกันไปกันมา ก็คือทุกคนอะอยู่
ดีๆใช่ไหม ปรากฏว่าตอนที่เสียกันไปบริษัทเนี้ย ใช่ป่าวะ พี่อย่าว่างุนงี้นะคนนี้ก็เล่าข่าวนะคนนั้นก็นอยอยู่เรื่องลายเซ็น ไม่ได้พูดอะไรเลยผมไม่ได้พูดเลยนะผมเซ็นผมคุณอยากพูดคุณพูดไปเลย
เขียนยังไงวะเขาเมื่อกี้เขาพูดอยู่ เออ
ยเมย์ก็อยากจะทำผลิตภัณฑ์ใหม่ อ่า อ่า
ป่ะทุกคนเรากลับมาคุยกันหน่อยเร็ว

ถึงรู้ว่าเงินไม่เหลือเลย
เหลือยี่สิบบาท เหลือยี่สิบบาท แม่ไม่สะดุ้งเหรอ โอ๊ยไม่ใช่ยี่สิบบาทเธอยี่สิบบาทฉันพูดเยอะไปเธอ ห้าบาท เหลือกี่บาท
แม่เจ้า ห้าบาทไม่พอค่าธรรมเนียมเลยนะปีหน้า โอ้โห เนี่ยเนาะ ปรากฏจากที่เสียเสียก็อยู่อุ้ยอีหนิงก็งอนอีเป้ยก็ว้าย เงินเหลือห้า
คุยหน่อยละไม่ไม่ไม่ไม่นั่นละก็ต้องกลับมาคุยกันหน่อยละ พี่หนุ่มมันต้องดูแลดีเพราะของพี่นี่ต้องระวัง ของ ฮะ

มาชุดเดียวกล้าส่งเนอะ ยังเครื่องอยู่ ถามจริงแม่เงินเข้าบัญชีไม่ว่าเงินเงินเดือนจากเอทามจาก
ไม่ไม่ไม่นับไหมทุกวัน ไม่ทุกทุกอย่าง ของแกมี่รู้สิ เพราะฉันมีเงินทางเดียวอย่างเขามีเงินหลายทาง พี่มดมีบัญชีช่วยดู พูดไปเรื่อยเปื่อย ฉันมีเงินจากแก

ไม่ต้องผ่าทองมาหรอกอ้าปากมดดำอ้าปากกันดึงออกมา ไม่
แต่อันนี้คืองงไปว่าเขาเอาไปได้ยังไงวะ
มันหรือไม่รู้เคยแบบว่ามอบอำนาจอะไรไว้พวกนี้ก็เอาไปใช้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่โอเคโชคดีนะฉันฉันยอมพิธีโบราณว่ะเม
ไม่ต้องพูดเรื่อง มุมใครมุมมันตัวคุณเองก็ไม่ใช่ว่าจะแบบโอ้โห
ป้องกันคุณเอาบัตรเครดิตเนี่ยให้ลูกสมุนคุณถือไว้อะ

คุณจะบอกให้ไม่ต้องไปพูดถึงบัญชี

ไป พักโฆษณาสักครู่หนึ่ง
ทำรออยู่คุณอุ๋ยภาคภูมิกับคุณมิ้วนะ
เข็มมาสอนหนูดำ ที่มีความสุข แมนยูชนะช่วงนี้มีความสุข

บ่ายสามกว่าทางช่องไทยรัฐจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
เอาละไปแล้วเนาะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

เดิม เพิ่มเวลา